โชคชะตาที่มันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของตัวเลข มาก
เขาบอกว่ามีเรื่องราวของตัวเลขนะครับ
ที่เป็นกลุ่มตัวเลขที่ใช้แล้วปลอดภัยสบายใจ
เดี๋ยวไปติดตามกันหน่อย
ติดตามกับนี่เลยครับคุณปอนนางฟ้าเลขลิขิตนะครับในช่วงของเลขคลิกชีวิตครับ
เลขคลิกชีวิตมาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพูดถึงตัวเลขมงคล พร้อมใช้งานใช้งานแล้วดีสบายใจ สิบเอ็ด ตัวเลข สิบเอ็ด กลุ่มตัวเลข สัปดาห์นี้ยังมีต่อนะคะ อีกครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมชมแล้วอาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลขเดี๋ยวดูกันก่อนว่ามีหมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมมีหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะคะ อาจารย์ปอมรออยู่แล้วนะคะสวัส
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ ย้ำนิดนึงการดูเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะบอกว่าคุณมีเบอร์โทรศัพท์ที่มงคลหรือเปล่า ก็คือการดูที่ เจ็ด ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์ โดยแยกเป็น หก คู่เลขนะคะ ก็ให้นำเลขมงคลที่เราได้พูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว และกำลังจะพูดในสัปดาห์นี้ ไปใส่ หก คู่เลข เริ่มต้นด้วยเลค่ะค่ะ นะคะ ค่ะ ข สี่สี่ นะคะ เลข สี่สี่
เลขนี้จะเป็นเลขของคนที่มีไหวพริบ มีความฉลาด มีความรอบคอบอยู่ในตัวเองครบสมบูรณ์ แต่จะเน้นไปทางวิชาการ ความรู้อย่างค่ะ
เพราะบุคลิกเขาจะนอบน้อมด้วยค่ะ
คือไม่ได้ฉลาดนิ่งๆ นะ ฉลาดแบบมีลูกเล่น ค่ะ
ฉลาดแบบรู้จักวิธีการยืดหยุ่นตามสถานการณ์
ก็ถือว่าเป็นเลขที่เสน่ห์แรงพอควรด้วย
เพราะความที่เขายืดหยุ่น เพราะความที่เขาเข้าใจคนง่ายอ๋อ
ก็ถือว่าทำมาค้าขายได้ด้วยนะคะสำหรับ เลขนี้ ค่ะ อ่า
อาจารย์พอพูดถึงเรื่องทำมาค้าขายอยากจะ คิดเลขเร็วมีไหมอาจารย์? ค่ะ
คิดเลขเร็วเหรอ สี่เก้าเก้าสี่ เลย
เลข นี้นะคะเป็นเลขของการคิดคำนวณหัวไว ต่อเลยนะ ค่ะ

เป็นเลขของการหัววัยและที่ สำคัญเลขนี้ได้เปรียบในเรื่องของ ค่ะ
ความเก่งด้านภาษา ความเก่งด้านไอทีและ เป็นหัวทันสมัยด้วย ค่ะ
เป็น ทันสมัยนะ จะคล้ายๆนักข่าวเลขนี้ด้วยนะคะ
เป็นเลขแห่งข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ค่ะ

เลขนี้ต้องยอมรับว่าใช้แล้วเป็นผู้ที่มีขั้นตอนห้า
แต่รอบคอบดีนะทำตามขั้นตอนทำตาม step ไปเลย
ไม่ต้องไปข้ามขั้นมันรอบคอบไว้ก่อน

มาดูอีกเลขหนึ่งค่ะ ห้าหกหกห้า นะคะ
สำหรับ ห้าหกหกห้า ค่อนข้างจะเป็นเลขที่โชคดีมาก
จะมีทั้งเรื่องของทรัพย์สินที่เกิดมาก็มีเลย

มีทรัพย์สิน มีความเป็นธรรมชาติของการประสานงาน
และก็ยังมีความฉลาดอยู่ในตัวด้วย
ดังนั้นเลขนี้จะค่อนข้างอเนกประสงค์นิดนึง

ความรักความสามัคคีความร่วมมือจะมาเต็ม
ต็มๆ แต่ถ้าถามว่ามีเลขนี้อย่าไปมีทั้งเบอร์นะคะ ค่ะ

เพราะคุณคุณมีพร้อม จิตใจก็ดีคนรัก ก็เยอะ อืม ค่ะ
ถ้ามีเยอะๆเราจะเหมือนกับกลายเป็นคนที่เราได้แต่คิด

ไม่ตื่นตระหนกกับปัญหาที่เข้ามา

เหมือนกับว่าปัญหามาปัญญามี คือไม่ตกใจ ค่ะ
และพยายามที่จะเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วย

ถ้าอยู่ ในคู่เบอร์โทรศัพท์ก็จะทำให้คุณไม่ร้อนลนเกินไป ค่ะ

อาจารย์หกหกเห็นบอกว่ามีเสน่ห์ดี
ใช่มีเสน่ห์ค่อนข้างบอกเป็นตัวเลขล้านลา

ลันลาคืออารมณ์ดี โดดเด่นสวยงาม ค่ะ
ขายอะไรก็ได้ช่าง ยิ้มแย้มแจ่มใส อ๋อ

เบอร์หกหกเนี่ยเลขหกหกเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เป็นจุดเด่นในวงสังคมเลยล่ะ อย่างเช่นดารา
เลขนี้เป็นเลขเงินแรง เข้าแรง

ออกแรง ดังนั้นมีข้อแม้นิดนึง อ้าว
อย่าไปไว้คู่สุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์

เดี๋ยวเงินจะ ออกแรง ค่ะ เสน่ห์เสน่ห์มาเต็มค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่เข้าถึงจิตใจคน
และเป็นคนที่แต่งตัวหรูหราดูดีเข้าสังคมดี

แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อีกหนึ่งตัวเลขอาจารย์อันนี้หลายๆคน คุ้น ค่ะ
จริงๆเป็นถ้าเราฟังแล้วสวยงามมาก

และเขาจะชอบเรื่องแปลกแหวกแนว
ชอบคิดอะไรได้ในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
แต่ว่าก็ดีนะคะ ถือเป็นเรื่องของการที่ประสบผลสำเร็จ ค่ะ

รู้สึกว่าเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองก็ยังมีอยู่เลขนี้

สัปดาห์หน้ามาดูกันว่า
ตัวเลขไหนที่ใช้แล้วไม่ค่อยจะดี
ควรจะเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูกันจันทร์หน้าค่ะ